พาไปดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่คลองสามวากรุงเทพนี้เองค่ะ
ก็มีรถกู้ภัยแห่งหนึ่งไปรับชายบาดเจ็บ
คือเขาหัวฟาดพื้น ก็รับขึ้นรถไปแล้ว ค่ะ
แต่ปรากฏว่านำไปทิ้งไว้กลางทางแล้วสุดท้ายพบว่าเสียชีวิตแล้วนะคะ
ไปดูเหตุการณ์กันหน่อยค่ะว่ามันเกิดอะไรขึ้น

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงสองทุ่มคืนที่ผ่านมาตำรวจสนคันนายาว
เขาได้รับแจ้งเหตุว่ามีศพชายถูกรถอาสาสมัครมูลนิธิแห่งหนึ่ง
มาทิ้งเอาไว้บริเวณถนนสุเหล่าคลองหนึ่ง
ก่อนถึงแยกลำกะโหลกเขตคลองสามวากรุงเทพค่ะ
ที่เกิดเหตุก็อยู่ใกล้กับตลาดซอกกราว
พบศพของนายสุรเดชวงสวรรค์อายุสามสิบแปดปี
อาชีพคนงานก่อสร้างชาวจังหวัดบุรีรำนะคะ

ผู้เห็นเหตุการณ์เล่าว่าตัวเองก็นั่งเล่นท้ายรถกระบะกับเพื่อนภายในซอยสุเหร่าคลองหนึ่ง สองทับหนึ่ง
เห็นนายสุรเดชเดินเดินอยู่แล้วหยุดนิ่งก่อนที่จะล้มลงไปแล้วหัวฟาดพื้น
ทำให้มีเลือดไหลที่ศีรษะก็เลยโทรแจ้งหนึ่งหนึ่งหก
จากนั้นก็มีรถมูลนิธิแห่งหนึ่งเข้ามาห้าถึงหกคันเลยนะคะ
เจ้าหน้าที่ก็ลงมาประถมพยาบาลเบื้องต้น
ซึ่งตอนนั้นนายสุรเดชที่ล้มไปยังมีชีพจรอยู่
ก็นำตัวขึ้นรถจะไปส่งโรงพยาบาล
มีเพื่อนร่วมงานขี่รถจักรยานยนต์ตามรถมูลนิธิไปด้วย
แต่ปรากฏว่าไปเห็นรถมูลนิธิคันนี้เนี่ยไปจอดอยู่ที่ตลาดซ้อกราว
ซึ่งห่างจากจุดที่เกิดเหตุแรกประมาณห้าร้อยเมตร
ก่อนจะนำตัวนายสุรเดชลงมาจากรถแล้วมาปั๊มหัวใจใหม่
ต่อมาไม่นานมีรถกู้ชีพของโรงพยาบาลนพรัชมาถึง
เจ้าหน้าที่เนี่ยสวมชุดป้องกันโควิดมาเลยนะคะ
พอมูลนิธิดังกล่าวเห็นรถกู้ชีพของโรงพยาบาลมา

แล้วก็สงสัยอยู่ว่าเอ๊ะ ทำไมต้องเอาตัวนายสุรเดชเนี่ย อืม
ที่ขึ้นรถไปแล้วเอาลงมาทำไมนะคะ ค่ะ
จากการตรวจสอบเบื้องต้นพบว่านายสุรเดชเดินทางไปรักษาตัว

ซึ่งตำรวจจะเร่งสอบปากคำแล้วก็ตรวจสอบกล้องวงจรปิดค่ะ
ว่าทำไมมูลนิธิกู้ภัยถึงต้องนำตัวนายสุเรศลงมาจากรถ
ล่าสุดค่ะตัวแทนมูลนิธิกู้ภัยร่มไซยืนยัน
บอกว่าไม่ได้ทิ้งร่างผู้เสียชีวิตไว้นะ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเพราะว่าผู้ป่วยเสียชีวิตในจุดเกิดเหตุ
ตามกฎหมายก็เลยต้องรอพนักงานสอบสวนร่วม ชนะสูตรหาสาเหตุ ก่อน ก็จะเบื้อง ต้น
โดยให้มูลนิธิที่ได้รับอนุญาตเคลื่อนย้ายร่างผู้เสียชีวิตเท่านั้น
ส่วนที่มีการประสานงานเก็บศพล่าช้า
เพราะว่าถ้าช่วงนี้มีการเสียชีวิตแบบผิดธรรมชาติ
ต้องยืนยันก่อนว่าเขาไม่ได้ติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ค่ะ
ถึงจะสามารถดำเนินการต่อได้นะคะ
แต่ที่คาใจคือนำร่างขึ้นไปบนรถแล้ว
ก็นำลงมาไว้กับพื้นอีก นะคะ ใช่ ค่ะ